บางทีเนี่ยหมามันยังรักลูกของมันเลยนะคะคุณผู้ชม
แต่เหตุการณ์นี้ที่จังหวัดระยองค่ะพ่อเลี้ยงใจโหด
เขาใช้ไม้ไอ้ตัวไม้ยูคาลิปตัสฟาดหัวลูกเลี้ยงวัยสิบห้าปี
จนกระทั่งน้องบาดเจ็บสาหัสกระหน่ำตีไม่ยั้งเลยนะคะ
ตอนนี้เห็นบอกว่าเกิดภาวะสมองบวมด้วยต้องรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาล
ส่วนนี้คือบริเวณจุดเกิดเหตุนะคะที่เกิดขึ้นในพื้นที่ของอำเภอบ้านฉางจังหวัดระยองค่ะ
ก็หลังจากผู้สื่อข่าวได้รับแจ้งจากเด็กนะคะ
เด็กเนี่ยน้องเป็นนักเรียนชั้นมสามวัยสิบห้าปีเท่านั้น
เขาบอกว่าโดนคุณพ่อซึ่งเป็นพ่อเลี้ยงทำร้ายร่างกาย
ทำให้ผู้สื่อข่าวตำรวจแล้วก็ชาวบ้านลงพื้นที่ไปตรวจสอบทันที
จุดเกิดเหตุนะคะอย่างที่บอกค่ะอยู่ในพื้นที่อำเภอบ้านฉาง
ทีนี้พอไปถึงนะคะก็เลยได้มีการพูดคุยแล้วก็สอบถามกับชาวบ้าน
ปรากฏว่าคือเรื่องราวหรือว่าต้นสายปลายเหตุเนี่ย
มันเกิดจากการที่เหมือนกับลูกชายเนี่ยนะคะเขาไปเล่นฟุตบอลกับเพื่อน
แล้วก็กลับบ้านมาค่ำสักหน่อย
ระหว่างที่ลูกชายขี่มอเตอร์ไซค์กลับมาถึงบ้าน

คุณพ่อก็เหมือนเดินออกไปเห็นเท่านั้นแหละค่ะ
ต่อว่าก่อนจะมีการคว้าท่อนไม้ยูคาลิปตัสยาวสักประมาณสองฟุต
ตีเข้าที่ลูกจนลูกแบบเซธลาล้มไปกับพื้น
เท่านั้นยังไม่พอนะคะคุณผู้ชมแล้วก็ใช้ไม้ตัวนี้แหละไม้เดิมท่อนไม้ยูคาลิปตัส
ไม้เนี้ยค่ะยาวสองฟุตเนี่ยฟาดเข้าที่ศีรษะลูกไม่ยั้ง
จนกระทั่งลูกเลี้ยงสลบคาพื้นเลยนะคะ
เลือดไหลออกที่บริเวณศีรษะแล้วก็หูจำนวนมาก
มีการนำตัวส่งโรงพยาบาลอาการสาหัสเลือดคั่งในสมอง
ทีนี้เพื่อนบ้านที่เห็นเหตุการณ์ก็รับไม่ได้กับพฤติกรรมของพ่อเลี้ยงลายนี้นะคะ

ว่าเด็กไป ไปเล่นบอลแต่เขาแจ้งแม่เขาแล้ว
แต่ซึ่งว่าแม่คงยังไม่ได้บอกพ่อเลี้ยงแล้วทีนี้เหมือนประมาณที่ว่าพ่อเลี้ยง
เขาก็จ้องอยู่แล้วแหละคือว่าจะทำโทษเด็กหรืออะไรประมาณเนี้ย
แต่ทีนี้ว่าเขาถือไม้มาไงถือไม้มาแล้วก็มาตีเด็กเลยโดยที่ยังไม่ฟังอะไรเด็กเลยอย่างเงี้ย ตีขาตรงนู้น ตีขาตรงนู้น แล้วก็เดินแล้วเด็กก็เซมาทางนี้ ถือรองเท้ามาด้วย แล้วก็มาสักพักมึงไปไหนมาอีกครั้งนึงเสร็จปุ๊บตีหัวซ้ำอีกทีก็เด็กร่วงตรงนี้เลย เด็กร่วงเสร็จปุ๊บผมก็เลยวิ่งออกมา นะหยุดไม่หยุดผมตบ อะตีขา อะตีขาไงต่อครับ อ่า ครับ อืม เออ
เด็กมันเนี่ยสักพักก็นึกว่าแกแกเริ่มเดินแกเริ่มถอยแล้วไง ใช่ เลือดเด็ก อันนี้เลือดใช่ไหมครับ เนี่ย
ทีนี้หลังเกิดเหตุค่ะพ่อเลี้ยงใจเฮี่ยมลงมืออย่างโหดทราบชื่อ
คือนายบุญลือพ่อเลี้ยงนะคะได้มีการเก็บกระเป๋าใส่เสื้อผ้า
แล้วก็ซิ่งรถเก๋งหลบหนีไปโอ้โหหายเข้ากลีบเมฆแล้วนะคะตอนนี้
ขณะที่ฝั่งของคุณแม่แม่แท้ๆของเด็กก็ปฏิเสธให้ข้อมูล
ปฏิเสธให้สัมภาษณ์กับผู้สื่อข่าวว่าต้นสายปลายเหตุที่ตัวสามีใหม่ของเธอเนี่ย
ทำร้ายลูกอะเป็นเพราะอะไรอันนี้เธอไม่บอกนะคะแต่อย่างไรก็ตามเรื่องนี้
เดี๋ยวผู้สื่อข่าวแล้วก็ไทยรัฐทีวีก็คงจะเกาะติดแล้วก็เดี๋ยวรายงานให้ทราบต่อไปค่ะ